ช่วงนี้มาติดตามความคืบหน้าเหตุคนร้ายบุกเดี่ยวชิงทองที่ห้าง
ช่วงหัวค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมามีการยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
โอ้โหตอนนั้นเนี่ยขึ้นเทรนด์ทวิตแล้วคนก็แตกตื่นกันมาก
ล่าสุดมีภาพกล้องวงจรปิดอีกภาพหนึ่งออกมาแล้วนะคะ
เป็นจังหวะที่คนร้ายเนี่ยหอบทองที่ขโมยมาแล้วก็วิ่งหนีไปทางสถานีรถไฟขอนแก่นค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเราทำลูกศรชี้ไว้ให้นะ
คนร้ายเนี่ยวิ่งไปแบบนี้เลยผ่านหน้ากล้องวงจรปิดนะคะ นี่เป็นช่วงเวลาประมาณสักทุ่มยี่สิบแปดนาที
ของวันเสาร์ที่ยี่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะเป็นภาพกล้องวงจรปิดที่ตลาดรถไฟขอนแก่น
เขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะนี่คนร้ายรายเนี้ยเดินเข้ามาที่ห้างแบบเนี้ยค่ะ
ตอนแรกชูปืนมาเฉยแต่ไม่มีใครสนใจเพราะกำลังขายของกันอยู่
ค่ะยิงขึ้นฟ้าไปเลยเปรี้ยงหนึ่งนัดพอลั่นไกลเปรี้ยงปุ๊บเนี่ยโอ้โห
นี่ค่ะจังหวะนี้คนแตกตื่นพนักงานวิ่งหนีลูกค้าก็วิ่งหนี
คนร้ายรายนี้เข้ามาที่ห้างทองกิรติปีนเข้าไปอย่างรวดเร็ว
สร้อยข้อมือทองคำไปทั้งหมดสิบเอ็ดเส้นน้ำหนักเส้นละสามบาท
แล้ววิ่งหนีไปแบบนี้นะคะจังหวะวิ่งหนีเนี่ย
คนร้ายทำทองหล่นด้วยสุดท้ายแล้วเนี่ย
สร้อยข้อมือทองคำไปทั้งสิ้นแปดเส้นเส้นละสามบาท
รวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ บาท มูลค่ากว่า เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะคะ
พอหอบสร้อยคอสร้อยข้อมือไปแล้วเนี่ย
ก็วิ่งหนีผ่านไปทางสถานีรถไฟขอนแก่นกล้องวงจรปิด
ก็เลยจับภาพเอาไว้ได้ ซึ่งก็ตรงกับรายงานการสืบสวนของตำรวจเลยนะคะ
ว่าคนร้ายเนี่ยวิ่งหลบหนีออกมาทางชุมชนหลักเมือง
จากห้างประมาณหนึ่งร้อยเมตรค่ะตอนนี้ก็เลยสามารถปูพรมเส้นทาง
ตามหาคนร้ายแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คิดว่าคนร้ายจะหลบหนีได้
แต่เบื้องต้นตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้เลยนะคะ โดยเส้นทางที่คนร้ายน่าจะใช้หลบหนีเนี่ย
ก็คือเป็นรัศมีหนึ่งกิโลเมตรประกอบไปด้วยสถานที่สำคัญอย่างตลาดรถไฟ
สถานีรถไฟขอนแก่น โรงเรียนแก่นนคร บ้านพักเจ้าหน้าที่ ชุมชนวัดวุฒาราม
แล้วก็พื้นที่ว่างเปล่าที่ค่อนข้างจะมืดหน่อยค่ะแต่ตำรวจเองลงพื้นที่ปูพรมค้นหาอย่างต่อเนื่องแล้ว
คิดว่าน่าจะยังหนีไปไหนไม่ไกลน่าจะยังกบดานอยู่ในพื้นที่นี่แหละค่ะ
แล้วตอนที่เข้าห้างได้มีการสอบถามพยานแวดล้อมไหมคะว่าทำไมไม่มีคนทัก
เพราะว่าคนร้ายก็สวมโม่งตลอด พยานขณะนั้น คือมีคนเห็นว่ามีคนแต่งตัวอย่างเงี้ยครับ
เดินขึ้นไปบนห้างแต่ว่า ไม่ค่อยมีใครเอะใจครับไม่มีเอะใจ
แล้ว เดี๋ยวนี้คนแต่งตัวกันแบบนะ มันแปลกๆเยอะ
แต่มีคนเห็นนะว่าแต่ว่าเขาไม่ได้เอกใจอะไรครับ
ซึ่งเรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่สั่งการลงมาแล้วนะคะ
ให้ฝ่ายสืบสวนสอบสวนแล้วก็ตำรวจกองบังคับการปราบปรามเนี่ย
ประชุมแบ่งหน้าที่แล้วก็ลงพื้นที่ติดตามสืบหาพยานหลักฐานจับตัวคนร้ายรายนี้ค่ะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าดูจากลักษณะการแต่งตัวคนร้ายท่าทางแล้วก็บุคคลในกลุ่มต้องสงสัยแล้วเนี่ย
คนร้ายไม่น่าจะใช่มืออาชีพแต่มีการเตรียมการก่อเหตุมาเป็นอย่างดี
เดี๋ยวรอดูผลทางวินิติวิทยาศาสตร์ก่อนคิดว่าถ้าได้ผลตรวจออกมาแล้วเนี่ย
น่าจะทราบกลุ่มเป้าหมายหรือว่ากลุ่มของคนร้ายได้เร็วนี้นะคะ
ซึ่งถ้าพลเมืองดีคนไหนพบเห็นหรือมีเบาะแสแจ้งตำรวจ

สำหรับเส้นทางที่ตำรวจเข้าว่าคนร้ายจะหลบหนี
ก็จะมีสถานที่สำคัญอย่างพวกตลาดรถไฟ
สถานีรถไฟขอนแก่นโรงเรียนแก่นนครบ้านพักเจ้าหน้าที่
วัดวุฒารามแล้วก็พื้นที่ว่างเปล่า
ระแวกนั้นรัศมีหนึ่งกิโลเมตรค่ะ ค่ะ